สวัสดีค่ะ ตุ๊กกี้สุดารัตน์ค่ะ ก่อนอื่นต้องดีใจกับพี่น้องคนไทยทุกท่านนะคะ
ก็เราได้เลือกตั้งแล้วค่ะ แปด ปีที่เรารอคอยค่ะ
ก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันนะคะ เป็นโอกาสที่ดีของคนไทยทุกท่านแล้วนะคะ
เลือกคนดีเข้าสภาค่ะ แล้วก็รักใครชอบใครพิจารณากันดีๆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นนโยบายแล้วก็การพัฒนาบ้านเมืองของเรา
สำคัญกว่านั้นคือ อะไรที่เป็นกลโกงความโกงต่างๆนานา
ก็คิดวิเคราะห์ให้ดีๆนะคะ เพื่อประเทศชาติของเรา
แล้วก็เลือกตั้งทั้งทีเลือกคนดีเข้าสภาเพื่อพัฒนาประเทศไทยค่ะ